พาคุณผู้ชมไปดูปาเวณีปีใหม่เมืองที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของประเทศเลยนะคะ
ที่จะมีการเล่นน้ำสงกรานกันปีนี้
คือคักเหมือนเดิมนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนะคะสำหรับที่เชียงใหม่นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะ
จากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเชิญค่ะ
บรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงสายถึงตอนนี้นะคะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติต่างหลั่งไหลออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันที่ข่วงประตูท่าแพจุดที่ดิฉันยืนอยู่รายงานอยู่ตรงนี้จำนวนมากค่ะ ซึ่งคาดว่าหลังจากเย็นวันนี้ก็จะหลั่งไหลเข้ามาเล่นน้ำกันอีกมากกว่านี้หลายเท่าตัวค่ะ บรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงสายจนถึงตอนนี้นะคะ
ยิ่งช่วงเย็นค่ะก็จะมีคนออกมาเล่นน้ำสงกรานมากกว่าตอนกลางวันหลายเท่าตัวนะคะ
ตอนนี้ค่ะบรรยากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะประมาณสามสิบเก้าองศาเซลเซียสค่ะ
เรียกว่าเล่นสงการกันท้าแดดท้าลมกันทีเดียวค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นรถท้ายกระบะสาดน้ำไปรอบตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ
นอกจากนี้บางส่วนก็ได้เช่ารถสามล้อตุ๊กที่ดัดแปลงเปิดหลังคาออก
เพื่อเล่นน้ำสงกรานกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางการจราจรที่ติดขัดค่ะ
นอกจากนี้นะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็มีการตีกลองหลวงล้านนาตามแบบฉบับวัฒนธรรมประเพณีล้านนานะคะ
รวมไปถึงขบวนแห่ที่มีการฟ้อนพื้นบ้านโดยเคลื่อนจากถนนหน้าจนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปจนถึงข่วงประตูท่าแพ
สำหรับการแห่ขบวนกลองหลวงซึ่งเป็นประเพณีนิยมกันจะตีกลองลักษณะนี้นะคะ
ซึ่งจะนำเข้าขบวนแห่ในช่วงเทศกาลสงกรานหรือว่าส่งน้ำพระธาตุค่ะ
กลองหลวงนี้นะคะเป็นกลองที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ยาวมากค่ะอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกลองที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ
กลองหลวงก็จะนำออกมาใช้ในงานประจำปีเมื่อหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวไปจนถึงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ค่ะบรรยากาศตอนนี้ที่ขวงประตูท่าแพนะคะก็เนืองแน่นไปด้วยประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะที่ออกมาเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์กัน
ด้านหลังของดิฉันค่ะเป็นการฟ้อนรำพื้นบ้านนะคะที่ มานำมาแสดงสู่สายตาประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ขวงประตูท่าแพแห่งนี้และช่วงเย็นนะคะหากว่าคุณผู้ชมนะคะต้องการออกมาเล่นสัตว์น้ำโดยรอบคูเมืองเชียงใหม่หรือว่าถนนท่าแพตรงขวงประตูท่าแพนะคะก็จะเนืองแน่นไปด้วยรถจักรยานยนต์
ประชาชนที่ขึ้นรถกระบะเล่นสาดน้ำกัน การจราจรก็คงจะติดขัดเช่นเมื่อวานนี้ค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณคุณพัชรวรินทร์ด้วยนะคะน่าไปจริงๆนะเชียงใหม่เนี่ย เชียงใหม่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของประเพณีสงกรานต์แบบนี้นะคะแล้วก็นอกจากจะมีประชาชนคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วต่างชาติเขาก็นิยมไปเชียงใหม่นะคะ